เงินมีค่ามากนะจะบาทเดียวสองบาทจะร้อยบาทจะห้าร้อยบาทมีค่าเหมือนกัน
แล้วเงินมันออกมาแค่ครึ่งใบคุณป้ากดแบงค์ห้าร้อย
ดึงเท่าไหร่ดึงไม่ออกสักทีจนกระทั่งนั่งรออยู่แบบนั้นหลายชั่วโมง
คือป้าไม่รู้จะทำยังไงแล้วนั่งรออยู่หน้าตู้เลย
จริงคุณผู้ชมนี่ครับ คุณป้านวลอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านโนนผักหวานตะบนบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
บริเวณหน้าห้างโลตัสในเขตเทศบาลเมืองบ้านดุงเมื่อคืนนี้
พอทำรายการเสร็จ ปรากฏว่าธนบัตรฉบับห้าร้อยบาท
มันไม่ออกมาทั้งฉบับมันออกมาครึ่งเดียว
มีภาพไหมฮะว่าธนบัตรออกมาครึ่งไหนนะครับ
คุณป้าเนี่ยก็พยายามหนีออกมาแค่นี้คุณแล้วมันค้างแงกอยู่แบบนี้
คุณป้านะเดินไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานของโลตัส
ให้ช่วยดึงทุกคนออกมาช่วยนะ ดึงเท่าไหร่ดึงไม่สำเร็จ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณจะดึงแรงก็ไม่กล้ากลัวขาด
ก็เลยตัดสินใจฮะคุณป้าตัดสินใจนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้น
ที่หน้าตู้นะคุณนั่งอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ประมาณทุ่มกว่า
จนถึงประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ย เผื่อว่าตู้มันจะเปลี่ยนใจ
คายเงินออกมาให้คุณป้า ระหว่างนั้นนะคุณป้าเนี่ยมากับคุณป้าอีกท่านหนึ่งนะ
นึกได้เลยติดต่อไปทางเพจบ้านดุงอัปเดต
ทีมงานบ้านดุงอัปเดตมาช่วยหน่อย
ทีมงานมาถึงก็พยายามมาช่วยในการดึงธนบัตรแบงค์ห้าร้อยนี้
ฉีกเอาครึ่งหนึงวะเฮา แต่ก็ หาเนื้อแงะเขาก็สิว่าเฮาบ่ว่า
ยังไม่ออกครับผมนั่งอยู่นี่สองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วครับ

พอได้รับแจ้งจากป้านะมาช่วยคุณป้าตรงนี้เลย
แล้วพี่เขาพยายามมาดึงแบงค์ออกนะฮะ
บอกว่าโอ้โหทำไมมันออกมาจังซี่ครับพี่น้อง
มันออกมาไม่หมดใบนะฮะนี่ยังมาออกครับ
ผมก็นั่งอยู่กับป้านี่แหละฮะ
แล้วพี่แอดมินเพจเขาก็ไปนั่งรออยู่ในรถนะฮะ
ส่วนคุณป้าก็ทำอะไรไม่ได้ก็นี่คุณ
ทีนี้คุณป้านะคุณนะเขาทั้งมีการนี่คุณสวดมนต์
สวดขอให้อะไรรู้ไหมฮะขอให้ตู้เนี่ย
มันคายบัตรคายแบงค์ของป้าออกมาหน่อย

เหลือแต่แบงค์ที่ป้าไม่ได้มานะฮะ
ขวัญเอ้ยขวัญตู้แม่เนี่ย
บ่มีเงินจ่ายชาปนกิจห้าร้อยบาท

นี่คุณป้าบอกแบบนี้ขวัญเอ้ยขวัญตู้เนี่ย
แต่ถามว่าตู้มันรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง

คือพี่แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตบอกแบบนี้
ป้า ป้าฉีกเลย

ยอมเลยฉีกออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปแจ้งความกัน
แล้วเดี๋ยวเอาแบงค์ไปแลกธนาคาร
ถ้าธนาคารไม่ให้นะป้าป้ามาแลกกับผม

แล้วพี่แอดมินเพจเขาก็ดีเขาช่วยเงินคุณป้าไป
สุดท้ายนะแบงค์ออกมาแบบไม่สมบูรณ์
ก็คือถูกฉีกออกมา
เรื่องนี้นะหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องเล็ก
แต่จริงเงินมีค่าสำหรับชีวิตคนคนหนึ่ง
คิดดูคุณป้านั่งรอแบบนี้ สองสาม ชั่วโมงนะฮะ

ก็เดินทางไปหาแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตกันก่อน
ก็คือพี่วีรพลรักเสมอวง
พี่เขาบอกโอ้โหเมื่อคืนได้รับแจ้งมา
ผมนะก็ไปหาคุณป้าเขา
ป้าท้อใจเพราะป้าไม่มีเงิน

แล้วก็ต้องเสียเวลามานั่งรอเงินแบบนี้
ผมก็เลยบอกป้าดึงเลยดึงให้มันฉีกเลย

ป้าก็กลัวป้าบอกถ้าแลกได้เดี๋ยวมันได้สองร้อย สามร้อยหรือเปล่า
พี่เขาบอกไม่เป็นไรน่าจะแลกได้ห้าร้อยแหละ
แต่ถ้าแลกไม่ได้เอามาที่ผมมาเอาที่ผม
และทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของคุณป้าอำพรด้วยนะคุณ
หรือป้าถ่อน บ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่ สิบ บ้านโนนผักหวานที่ตำบลบ้านตาดนะฮะ
เจอป้าถ่อนนะป้าถ่อนนั่งอยู่หน้าบ้าน
นักข่าวไปถึงป้าก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน
บอกป้าไปกับสามี

เงินมันออกมาห้าร้อยบาทแล้วแต่มันออกมาไม่หมดมันหนีบไว้
พยายามดึงยังไงก็ดึงไม่ออกตกใจทำไมดึงไม่ออก
ใจก็หวั่นไหวเพราะเงินนี้ลูกสาวเพิ่งส่งมาให้
และป้าต้องไปจ่ายค่าชาปนกิจห้าร้อยบาทนะฮะ
ป้าบอกว่าเงินก้อนนี้มีค่าสำหรับป้ามาก
เพราะว่าทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีแค่เงินตรงนี้แหละ
ลูกสาวเพิ่งส่งมาให้เสียดายเงินหากดึงไม่ออก
ป้าก็เลยไม่รู้ทำไงก็ต้องนั่งเฝ้านั่งรอ
หลายชั่วโมงแบบนั้นจนกระทั่งทางแอดมินเพจเขามาช่วยนะฮะ
ดึงขาดออกมาบางส่วนนะครับ
พอมาถึงบ้านก็เอาสก๊อตเทปใสติด
แล้วก็รีบไปร้านค้าไปซื้อของได้เงินทอนมา
เงินส่วนนี้จะเอาไปใช้เป็นค่าชาปนกิจ
แล้วก็เอาเก็บไว้ใช้ต่อไปป้าต้องจัดสรรเงินห้าร้อยเนี่ยนะคุณ
โอ้โหสรุปฮะเงินที่ออกมามันขาดนิดเดียว
ดังนั้นเอาไปใช้จ่ายได้นะฮะฟังเสียงคุณป้าหน่อยนะครับ
ขาดมองมองภาพมันละอุ้ย ขาดขาดขาดมองภาพแล้วก็ ครับ
ดึงออกมามันก็ขาดไปปลายมันล่ะ คาดว่า เขา คาดว่าแม่นบ่ได้
ดึง ก็นั่งอยู่หั่นล่ะ เอาสวดมนต์อยู่หั่นล่ะก็ภาวนาสาธุผู้ขาอย่ามีอุปสรรคเด้อผู้ขายังทุกข์ยังยาก โอ้โหป้า
แบงค์ออกมานะแบงค์มันขาดนิดหน่อย

ก็เลยเอาสก๊อตเทปต่อแล้วเอาไปใช้เงินได้แล้ว
ถูกต้องค่ะห้าร้อยบาทก็มีค่านะ
คุณผู้ชมทุกบาททุกสตางค์จริงค่ะมาถึงเรื่องคาซีสกัน